ช่วงนี้เรามาเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้แค่เอามือถือไปซ่อมมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
ใช่ค่ะก็มีนักศึกษาสาวคนนึงนะคะมหาวิทยาลัยชื่อดังในขอนแก่นนี่แหละ
เอาโทรศัพท์มือถือค่ะคือกล้องมันเสียคือเหมือนมันไม่ค่อยโฟกัสเวลาถ่ายภาพปกติเวลาถ่ายภาพ
มันจะต้องมีขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมในการโฟกัสใช่ไหมคะกล้องเธอไม่โฟกัสก็เลยเอาไปซ่อมร้านหลังมหาวิทยาลัยอะค่ะ
เพราะก็จะมีพวกร้านตู้ร้านขายโทรศัพท์มือถือรับซ่อมโทรศัพท์แบบนี้อยู่แล้ว
นอกจากอาการเสียจะไม่หายแล้วมีการติดตั้งแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดติดมาด้วย
แล้วมีการเอาไลน์ของเธอเข้าไปอยู่ในกลุ่มรับบริการขายบริการอีกต่างหาก
เรื่องนี้เธอเลยบอกว่าขอออกมาเตือนภัยหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักศึกษาสาวคนนี้แหละค่ะเธอเพิ่งจะอายุยี่สิบปีเอง
เพราะว่ากล้องเนี่ยมันไม่โฟกัสเวลาถ่ายภาพ จ่ายค่าซ่อมไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซ่อมเสร็จช่วงเย็นร้านบอกให้ไปเอาโทรศัพท์ก็เอากลับมาพอเปิดลองถ่ายดูเอ้ายังไม่หายเลย
พอจะถ่ายรูปก็ยังไม่โฟกัสเหมือนเดิมก็เลยแจ้งเจ้าของร้านทางร้านบอกว่า เดี๋ยวซ่อมให้อีก
แต่ขอค่าเปิดเครื่องซ่อมอีกเจ็ดร้อยบาทจ่ายไปพันห้าแล้วไม่หายยังต้องจ่ายอีกเจ็ดร้อยนะ
เธอก็อะก็ยอมให้ไป ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอกลับมาที่
พักค่ะเปิดเครื่องดูอีกครั้งเอ๊ะทำไมมันมีแอปพลิเคชันหน้าตาแปลก
เธอไม่เคยโหลดติดมาแอปพลิเคชันคือนี่แหละค่ะ
พอไปตรวจสอบดูว่าไอ้แอปนี้มันแอปอะไรนะ
ก็เห็นว่าแอปตัวนี้ถูกลงทะเบียนโดยใช้อีเมลอื่น
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นอีเมลเจ้าของร้านรับซ่อมมือถือนั่นแหละ
ทีนี้ความพีคยิ่งกว่านั้นก็คืออยู่มีผู้ชายสี่คนไลน์มาหาเธอ
ไลน์ส่วนตัวด้วยนะ สี่คนเธอไม่รู้จักเลย สี่คนนะ
ไลน์มาไม่ได้ทักทายหรือจีบอะไรนะคะไลน์มาขอซื้อบริการทางเพศค่ะ
งงมากแล้วก็เลยถามไปว่าพี่เอาไลน์หนูมาจากไหนอะ
ทำไมอยู่ไลน์มาแบบนี้ ได้รับคำตอบมาว่า
ก็ไลน์ของเธอไปอยู่ในกลุ่มปิดที่ใช้ชื่อว่ารับงานขอนแก่น
ซึ่งกลุ่มนี้เจตนารมณ์ในการตั้งกลุ่มก็คือซื้อขายบริการทางเพศ
ครับ ซึ่งพอหนูเปิดมามันจะเป็นแอปกล้องวงจรปิด ซึ่งตัวของเครื่องหนูว่ามันจะเป็นกล้องวงจรปิด
แต่อีกเครื่องนึงมันจะเป็นตัวควบคุมแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นอีเมลของคน
อีกอีเมลที่เขาซิงค์เอาไว้ในเครื่องหนูค่ะตอนแรกเขาบอกหนูวันแรกที่หนูกลับไปถามเขา
เขาบอกว่าเป็นเพราะไวรัสแต่พอเมื่อวานที่หนูไปแจ้งความแล้วเรียกตัวเขามา
เขาบอกว่ามือเขาอาจจะไปคลิกโดนเมาส์อะไรอย่างนี้มันเลยทำให้พวกเมลหรือว่าแอปมันมาติดตั้งในเครื่องหนูเอง
ซึ่งเขาพูดไม่ตรงกัน
ถ้าฟังจากสิ่งที่เขา อ้างมาเนี่ยนะคะถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือในการโหลดองโหลดแอปจะรู้ดีว่า
ถ้าไอ้มือกดมาโดนดาวน์โหลดเนี่ยมันก็พอเป็นไปได้แหละ
แต่ถึงขั้นลงทะเบียนเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เพราะลงทะเบียนมีหลายขั้นตอนไหนจะต้องติดตั้งอีเมลไหนจะต้องติดตั้งพาสเวิร์ดไหนจะต้องยืนยันพาสเวิร์ดอีก

ถูกต้องรู้สึกจะพลาดไปหลายตัวแล้วก็หลายขั้นตอนมากนะคะ
เรื่องต้นน้องนักศึกษาคนนี้ก็เอาหลักฐานทั้งหมดแจ้งความกับตำรวจแล้วค่ะ
แต่ก็ทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
เพราะตำรวจระบุว่าความเสียหายมันยังไม่เกิดไง
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะเธอเลยขอเอาเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์
คนอื่นได้รู้กันและให้ระมัดระวังในการส่งโทรศัพท์ไปซ่อมตามร้านต่างด้วย
หาร้านที่น่าไว้ใจตั้งรหัสผ่านของโทรศัพท์ให้ดี
รวมถึงในแอปพลิเคชันสำคัญด้วย
ป้องกันการถูกล้วงข้อมูลไปกระทำการเสียหายหรือกระทำการไม่ดีนะคะ
นี้เนี่ยเป็นแอปกล้องวงจรปิดที่ค่อนข้างโด่งดังนะ
คนใช้กันเยอะมากผู้ใช้เนี่ยประมาณสักสิบล้านคนได้ค่ะ
มันจะเป็นการติดตั้งแอปในสมาร์ทโฟนสองเครื่อง
เครื่องหนึ่งใช้เป็นกล้องเหมือนตั้งเอาไว้ที่บ้าน
ว่าในสถานที่ที่เราต้องการที่จะตรวจสอบตรวจตรา
ส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็คือมือถือที่เราพกติดตัวนั่นแหละ
เวลามีอะไรก็สามารถกดเข้าไปใช้กดเข้าไปดูได้
ปกติแล้วเขามักจะใช้ติดตามความปลอดภัยในครอบครัว
อย่างเช่นการดูแลสมมุติมีลูกเล็กอยู่ที่บ้าน
กับพี่เลี้ยงอย่างนี้ค่ะก็อาจจะใช้แอปนี้แหละ
ในการไหนดูซิลูกเป็นยังไงทำอะไร
หรือผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุแล้วก็เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง
แต่เนี่ยมิจฉาชีพก็เอามาใช้ในการทำเรื่องไม่ดีไม่ดีแบบนี้นะคะ

ไลน์หลุดเข้ากลุ่มขายบริการทางเพศเลย

แต่อันนี้ก็จริงน่าจะฟ้องเป็นคดีความได้นะ